พูดถึงเรื่องราวของบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ
เอาใจสายเที่ยวที่ชอบความเป็นธรรมชาติ

มีที่หนึ่งแนะนำอยู่ที่จังหวัดเพชรชบูรณ์

ถ้ำผาโค้งจังหวัดเพชรชบูรณ์

ไม่ต้องแบบเย็นมันไม่ต้องเหมือนเปิดแอร์

เรียกกันติดปากว่าถ้ำติดแอร์หรือว่าถ้ำแอร์นะคะ

ของจังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็เป็นการเที่ยวแบบส่งเสริมวิถีชุมชนกันด้วย

ก็จะได้สัมผัสบรรยากาศที่มีความเป็นธรรมชาติ

ก็สัมผัสบรรยากาศความเป็นไทยด้วย
ความเป็นธรรมชาติด้วยถ่ายรูปเซลฟี่กันไปนะคะ
บรรยากาศของสถานที่แห่งนี้นะคะ
เขาเรียกกันว่ากิจกรรมการท่องเที่ยววิถีชีวิตของคนโป่ง
เชื่อมโยงผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นวัฒนธรรมของกินพื้นบ้าน
มาเป็นโซโลแกนเป็นคอนเซ็ปต์แบบนี้เลยนะคะ
เห็นว่าหลายคนชอบไปท่องเที่ยวกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะใครที่ชอบความเป็นธรรมชาติแบบนี้

เขาคิดค่าบริการในการไปเที่ยวเที่ยวละสองร้อยบาท
ถ้าหากว่าจะเหมาเป็นรายวันก็วันละห้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะ

เป็นงานส่งเสริมศักยภาพของหมู่บ้านด้วย

นั่งแบบว่ารถไถไปเลย
แล้วก็มีเห็นไหมไกด์สี่ขา
อันนั้นมันน่าจะเป็นเจ้าถิ่น

ใช่ค่ะแล้วคุณจะได้สัมผัสบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติจริงโดยแท้แน่นอนเลยนะคะ
อยู่ที่ตำบลวังโป่งอำเภอวังโป่งเพชรชบูรณ์
ใครสนใจอยากจะไปท่องเที่ยวจดชื่อนี้ไว้เลยนะคะ

จะได้ทั้งความเป็นธรรมชาติแล้วก็วิถีชุมชนโดยแท้เลยนะคะ
คือธรรมชาติมันสร้างสิ่งสวยงามมาอยู่แล้วนะ

ธรรมชาติกันด้วยให้มันคงอยู่ต่อไป
เราจะได้ไปเที่ยวกันแบบนานยาวอย่างยั่งยืนกันด้วยนะจ๊ะ